วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมย้อนไปเมื่อปี
เป็นอีกหนึ่งวันที่ประสบกรณิกรชาวไทยต่างปลื้มปิตินะคะ
เพราะว่าเป็นวันพระราชพิธีทรงพระผนวดพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จวบจนวันนี้ถึงวันครบรอบ หกสิบ ปีแล้วค่ะ
ไปติดตามจากรายงานของคุณสุดปรีดามหายศค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงพระผนวดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช
โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์เป็นพระอุปัชฌาย์
ทรงได้รับฉายาว่าภูมิพโลภิกขุ
หลังจากพระราชพิธีทรงพระผนวด
ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามเสร็จสิ้นแล้ว
พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับจำพรรษา
ณ พระตำหนักปัญญาวัดบวรนิเวศวิหาร
ทรงผนวดเป็นเวลา สิบห้า วัน คือระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศัก
ชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
ซึ่งอุปสมบทเป็นพระภิกษุปีเดียวกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เล่าย้อนเหตุการณ์เมื่อครั้งนั้นว่า
ขณะนั้นเมื่อสมเด็จพระวรรณรัตน์ซึ่งอยู่พระตำหนักเดียวกัน
ได้เห็นจริยวัตรของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาโดยตลอด
แต่ก็ทรงดำรงสมณเพศอย่างเคร่งครัดในพระธรรมวินัย
พระองค์ทรงมีขันติมาก
ซึ่งหาได้ยากกว่าปุถุชนทั่วไป
ในส่วนพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติ

ในขนบธรรมเนียมของพระภิกษุ

ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าสามัญชนที่บวชตามธรรมดา

ในหลวงท่านทรงผนวดสิบห้าวันนั้น
ปฏิบัติ เคร่งครัดในศาสนกิจทุกประการ

ก็ปฏิบัติได้อย่างดี

ก็ควรเป็น
อาตมาตัวเอง
ในฐานะที่บวชมาบวชมานานนะบวชเณรมานาน

ก็ยังปฏิบัติสู้ท่านไม่ได้
ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระผนวด
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทั้งในและนอกวัด
จะไม่ทรงฉลองพระบาท
ให้เหมือนพระภิกษุสงฆ์ทั่วไป
โดยในทุกๆเช้า พระองค์ก็จะเสด็จพระราชดำเนินออกบิณฑบาต

ซึ่งประชาชนที่มาใส่บาตรนั้น

ไม่ได้เป็นบุคคลพิเศษแต่อย่างใด
ก็เสด็จ ออกรับบิณฑบาต

เสด็จรับบิณฑบาตก็ออกหน้าวัดนี่ก็
รับบิณฑบาตจากประชาชนที่

คือไม่นึกว่า จะได้ใส่บาตรในหลวง
เพราะฉะนั้น คนที่ใส่บาตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น
ก็เป็นคนที่ใส่บาตรตามปกติ

สำหรับอนุสรณ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ทรงสร้างไว้ให้กับวัดบวรนิเวศวิหาร
คือการปลูกต้นศักดิ์ที่พระตำหนักในปี สองพัน
และในปัจจุบันต้นศักดิ์ทรงปลูกนั้น
เติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาให้ความร่มเย็น
เสมือนเป็นอนุสรณ์ที่พระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะ
และเป็นอัครศาสนูปถมภก
ผู้ทำนุบำรุงให้พระพุทธศาสนา
งอกงามภัยบูลย์อยู่คู่กับพุทธศาสนิกชนชาวไทย